ต้องการจะบอกว่าไปขอพรจากกุมารเทพไอ้ไข่กันหน่อย
แต่ว่าไม่ใช่ที่นครศรีนะเขาจะมีสาร
ซึ่งเอารูปปั้นของกุมารไอ้ไข่ไปตั้งอยู่ที่โคราช
แถวเขาใหญ่นะฮะจังหวัดนครราชศรีมา
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ผมเพิ่งไปเมื่อสัปดาห์ก่อนโหคนก็เยอะนะไปขอพรกัน
ได้อะไรไหม ได้อะไร ฮะ ได้แต่บอกไม่ได้เป็นความลับนะ
เขาไปขอพรจากรูปหล่อจำลองไอ้ไข่กุมารเทพรวมทั้งมีหลวงพ่อทันใจอยู่ข้างๆท่านด้วย
ไปเนี่ยต้องไปไหว้หลวงพ่อทันใจก่อนไหว้พระเสร็จปุ๊บ
และข้างกันก็เป็นกุมารไอ้ไข่ถึงจะไปไหว้ขอพรกัน

ชาวบ้านบางคนก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนในไข่กัน
บางส่วนก็พากันไปหาเลขจากก้านทูบเนี่ย
ที่ปักก้านทูบมาเยอะมากแล้วเลขมันก็ขึ้นมานะฮะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
มีทั้งสามสี่ห้าศูนย์เจ็ดแปดหรือว่าเก้าสามสี่
จากนั้นแล้วก็จะมีแม่ค้าลอตเตอรี่เขาขายอยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว

แล้วแต่ความเชื่อสู่บุคคลแล้วแต่คุณจะเห็นจะมองก็ไปกันได้
แล้วก็เขาก็มีวิธีว่าถ้าเกิดจะไปแก้บนต้องทำอย่างไรบ้าง
จุดทูปกี่ดอกพูดยังไงเอาต้องเอาไก่เอาชุดทหารไปอะไรอย่างนี้

แล้วที่อ่านไปเมื่อกี้ตรงไหมที่ได้มา

มีบ้าง แต่ไม่บอกใช่ไหม ไม่บอก อ้าวบรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์ มีบ้าง ไม่บอกครับ
เมืองนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ไปวันไหนก็คึกคักคึกคักเหมือนกันทุกวันแหละค่ะ
ไปจุดนี้เขาก็ไปกันเยอะเพราะว่าไปกระซิบไง
กระซิบบอกว่าขอโชคขอลาบหน่อยนะกุมารทองจุกดำ
วิธีการเขาก็เป็นแบบนี้จุดนี้คนจะเยอะหน่อยเนี่ยนะคะ
นางสาวอ้อยช่วงมณิษฐ์แม่บ้านจากจังหวัดสมุทรประการบอกว่า

นอกจากไปขอโชคขอลาบกุมารทองจุกดำแล้ว
อีกจุดหนึ่งด้วยพระเงินพระทองค่ะ
จุดนี้เขาต้องแลกเปลี่ยนธนบัตรกันนะ
เธอเอาธนบัตรเสียบใส่แล้วก็เอาธนบัตรที่อยู่เดิมออกมา
ธนบัตรที่เอาออกมาเธอบอกเธอได้เลขนี้ค่ะ
ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า ฮันแน่ ฮันแน่ เบิ้ลเบิ้ล นี่เบิ้ล
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคนะคะถ้าได้รางวัลเดี๋ยวจะกลับมาแก้บนค่ะ

ตัวเลขในประกาศแต่งตั้งพระครูยะติธรรมานุยุทธเจ้าอาวาส
ที่ขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางกระเบา
ไปตีเป็นเลขเด็ดเลขที่เขาก็คือ สิบสามทับสองพันห้า
หรือแม้แต่รถยนต์ที่ใช้แห่หลังจากที่แต่งตั้งแล้ว
ก็คือทะเบียนห้าแปดสามหนึ่งเขาก็บอกน่าสนใจ อืม
อะไปกันที่ดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ
ไปที่นี่แหละค่ะเห็นไหมธรณีสงฆ์กู่ป่าแดง

ไปดูต้นคุณปู่วันก่อนพาไปดูต้นคุณย่า
จำได้ไหมคะคราวนี้เป็นต้นคุณปู่คุณ
แล้ววัดนี้เป็นวัดร้างเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีนะคะ
ท้ายหมู่บ้านสรรป่าหนาดชาวบ้านไปกันเยอะเลย
นี่ต้นต้นคุณปู่ชาวบ้านเชื่อว่าเห็นไหม

เห็นคุณปู่แล้วเห็นคุณปู่แล้ว คล้ายอวัยวะเพศชาย
ไม่ได้ทะลึ่งนะคะชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะ
แล้วต้นนี้อายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ทีนี้พอไปปุ๊บไปถูไปรูปไปคลำ
ปรากฏว่ามีตัวเลขโผล่มาฮะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้คุณผู้ชมโฟกัสนะคะ
โฟกัสไม่ได้เลด้าพังเดี๋ยวจัดให้นะคะ

เจ็ด สอง แปด เก้า แปด เก้า สาม แปด เก้า ห้า เขาบอกแบบนี้นะเอองวดก่อนก็ได้นะคุณ

วังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
คึกคักเหมือนกันแหละทุกวันที่เขาไปกัน

ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา

เขาใช้โทรศัพท์มือถือส่องหาเลขจากต้นชะโนด
แล้วเขาเห็นจากต้นไม้ต้นนี้
คุณผู้ชมดูซิเห็นหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเห็นเก้าแปดสามมา
แล้วมันก็ไปตรงกับรถป้ายแดงที่เขาขับมาพอดีเมื่อวาน
เขาก็มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าพรมลิขิต
ก็ไม่รู้ มันบังเอิญไปตรงกันนะฮะ
ส่วนที่บริเวณลานบวงสวงก็มีชาวบ้านจากจังหวัดกรสินพากันไปแก้บน
ทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
รวมทั้งให้พ่อจ้ำทำขันน้ำมนต์ให้เพื่อส่องหาเลขเด็ดปรากฏว่า
น้ำตาเทียนมันดูคล้ายเป็นเลขสองกับเลข
เจ็ดหรือว่าเลขสองกับเลขแปดอะไรประมาณนี้
สุดท้ายก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองเหมือนกัน
ตามที่เราบอกคุณผู้ชมในทุกครั้งที่อ่านข่าวแบบนี้นะฮะ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เองนะฮะ
บริเวณหน้าเกาะคำชโนธก็บอกว่ามีคนไปตามหาเลข
เลขดังงวดนี้มันเยอะเหลือเกินปีแปดเก้าเก้าแปด สองแปดแปดสอง เก้าสี่สี่เก้าอะไรแบบนี้
แต่ว่าหลายคนก็ผิดหวังเพราะว่าเลขที่พูดไปมันหมดไปตั้งนานแล้ว
ใช่ ก็มีแต่เลขดังทั้งนั้นแหละ ที่คุณพูดมานะคะนะครับ อืม
ส่วนที่โพธารามค่ะอำเภอวัดโพธารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ
คึกคัก มีนางสาวนรมนบุญมาอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวอ่างทองค่ะ
เขาเอาข้าวต้มมัดเอาขนมกล้วยเอาไข่ต้มแล้วก็มากันพร้อมคณะกลองยาว
แก้บนหลวงพ่อผอมค่ะหลังจากถูกลอตเตอรี่ได้เงินไปเป็นแสน
นางนรมนเสี่ยงเซียมซีต่อเลยค่ะเขาก็ตามดูสิ
ต้องตามนะคนมีดวงเราต้องตามนะคะ
เขาเสี่ยงเซียมซีได้สามหกกับห้าศูนย์ซึ่งตรงกับเลขเด็ดที่ชาวบ้าน
เห็นจากเรือโบราณสองลำอายุรวมห้าร้อยปีค่ะ
หลังไหว้ขอโชคขอลาบแม่ศรีสบายทองและแม่ศรีสบายเงิน
และทั้งสองก็คือสองแม่เนี่ยนะคะให้โชคมาแล้ว สามสิบงวดเอง
โอ้โหสามสิบงวดเลยเหรอ โอ้โห เยอะจังเลยนะฮะคุณผู้ชมไปดูจอมปลวกหน่อย สามสิบ งวดเอง
มันขึ้นอยู่ใต้คนต้นปามแต่ว่าชาวบ้านบอกว่ามันเหมือนเหมือนเสียงของพญานาค
ก็ทำให้นายสุพัฒน์เป็นเจ้าของร้านตัดผมที่กระบี่
เขาก็ไปพร้อมกันกับกลุ่มชาวบ้านนำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้กัน
บนคลองท่อมเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของสวนเองแหละ นะ
ซึ่งใต้ต้นโคนต้นปามต้นหนึ่งมันมีจอมปลวกขึ้นมา
ปลวกอันนี้ คือคนจะมองเป็นเจดีก็ได้คนจะมองเป็นเสียญพญานาคก็ได้
รูปร่างก็แปลกตาดีแต่มันก็เกิดขึ้นในสวนปามแบบนี้นะครับ
พอเกิดขึ้นเนี่ยเขากับภรรยาเองก็เคยฝันเห็น
มีหญิงชะลาคนหนึ่งสวมชุดขาวมาให้โชคเขา
เขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าที่แล้วในฝันเขาเห็นตัวเลข
เขาก็เลยเดินมาตามหาสิ่งที่เห็นในฝันก็ไปเห็นจอมปลวก
เห็นตัวเลขเหมือนกันก็ไปซื้อแล้วเขาก็ได้
ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่มาสี่งวดติดแล้ว
ชาวบ้านหลายคนเขาก็ฝันเห็นผู้หญิงชะลาแบบนี้เหมือนกัน
เขาก็เลยเดินทางมาและถูกรางวัลเกือบทั้งหมู่บ้านไปแล้ว
ก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นจอมปลวกนี้
อาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางมาสิงสถิตอยู่มาให้โชคกับชาวบ้านหรือเปล่า
เขาก็เลยไปดูตรงเสาของสารที่ทำเอาไว้อะไรแบบนี้
ว่ามีตัวเลขปรากฏขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ

คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
สองมือของเรานี่แหละครับดีที่สุดนะครับ